พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของโลกโซเชียล
ก็มีมาเตือนกันอีกแล้วนะคะเหมือนคลิปคลิปหนึ่ง
เขาเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนบอกว่าระมัดระวังกันหน่อย
อย่าใจร้อนเหมือนรถจักรยานยนต์คันนี้
ฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนกับแท็กซี่
ท้ายที่สุดทั้งเจ็บตัวแล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเขาด้วย

Oh my god.
จักรยานยนต์ก็มาแบบชิวเหมือนกันนะ

นี่แยกนานามาเนี่ยคือคือ
ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นไฟเขียวของด้านนี้

ตัดผ่านมาเป็นวินาทีที่รถแท็กซี่ก็
ออกตัวจากแยกไฟแดงเป็นคันแรกแท็กซี่สีเขียวเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่พ้นแยกแล้วแหละ
ก็มีจักรยานยนต์คันหนึ่งวิ่งสวนมา

ทำให้ผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายกระเด็นตกจากรถไปนอนอยู่ที่พื้นถนน
แล้วก็รีบลุกไปหาคนขับแท็กซี่เนี่ยนะคะนี่นะคะ
มีการไปเจรจาแท็กซี่ก็ลงจากรถมา
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเพจดัง
ระบุเหตุการณ์ชนเปรี้ยงผลของมอไซค์ฝ่าไฟแดง

ดูกันเอานะครับใครถูกใครผิด
เกิดเหตุที่แยกนานาสุขุมวิทย์นี่เองนะคะ

ต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม
ของชายหนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์
บอกว่าไม่ห่วงผู้หญิงที่มาด้วยเลย

ก็ต่อว่าถึงพฤติกรรมที่รีบขับฝ่าไฟแดง

แล้วก็มีบางคนเข้าใจว่ารถใหญ่สิต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
หลายเสียงหลายฝ่ายก็ว่ากันไปนะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดตามเรื่องนี้นะคะ
ก็สอบถามไปยังร้อยตำรวจโทสุภกรสังกลับรองสารวัตรสอบสวนตำรวจนครบาลลุมพินี
ให้รายละเอียดบอกว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นฝ่ายผิดที่ฝ่าสัญญาณไฟแดงออกมา
แล้วก็ขับรถชนรถแท็กซี่คู่กรณีก็เลยถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายซึ่งก็ได้มีการเจรจาค่าเสียหายกันภายหลังเรียบร้อยแล้ว